โมนี่มาร์กกัน ใช่ค่ะ ก็จะมีหลายโซนมาก ๆ เลยค่ะ เขาคงเป็นแบบว่า immersive experience มีห้อง สี่ ดี ค่ะ แบบมีห้องไปร้องเพลง ซึ่งเพลงนี้เขาก็จะอัดแบบว่าทั่วประเทศเลยค่ะ แล้วก็มามาย้ำกันอีกทีค่ะ ก็จะมีห้องสามารถถ่ายรูปกับพวกเรา อันนี้คือที่พี่ย่าพาทุกคน ใช่ใช่

โซนแบบจับมืออยู่ ครับรถดู

ก็ข้างในก็จะมีอย่างที่น้องญาญ่าได้บอกไป

เทอมถัดไปเข้าไปจะไปเป็นร้องเพลงร่วมกัน

ถ่ายรูปคู่แล้วก็แจกรูปกลับบ้านด้วย

ดีใจไม่ได้มีงานอีเวนต์คู่กันนานมากๆด้วย

แล้วก็ไม่ได้มีงานอีเวนต์

ค่ะก็ดีค่ะดีค่ะดีใจที่แบบว่าได้ได้มาขึ้นเวทีอีกครั้งกับพี่บอล ใช่ฝากฝากไว้นิดนึงแล้วกันค่ะจะไปอยู่ที่วันอาทิตย์นี้ใช่ไหม ค่ะก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับอีเวนต์ Harmony Month ของ Nescafe นะคะ จะอยู่ที่นี่นะคะที่สยามสแควร์วันชั้นสามทาง
ทุกวันเลย โอเคขอแป๊บนึงนะคะ ไม่ของไม่ของงานเขา ไม่ไม่นี้เอา

หล่นหมดเลยนะ อุ้ยอุ้ยได้ได้ให้มันไม่
ไหม ก็พอให้มัน เอา

เราเห็นเราก็ดีใจเนาะเราก็ชื่นใจกับเขาไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
ก็ ดีใจมากๆที่เราได้มีโอกาสไปอยู่ณ ตรงนั้นด้วยนะครับมันก็
ไม่ใช่ว่าแบบ เอ่อจะแบบมีโอกาสได้ไปตรงนั้นง่าย ๆ อะไรอย่างเงี้ย
เขาทั้งสองคนนะครับ แต่ถ้ามามาเซอร์ไพรส์คู่ของเราจะยากขึ้นไหมนะเดชน์ ถ้ามาเซอร์ไพรส์คู่ของเราจะยากขึ้นไหม ฮะ อืมผมว่าน่าน่า
น่าจะไม่หรอกครับผมก็ ก็

งั้นเขาก็ไม่เซอร์ไพรส์ต้องมาบอกตอนนี้ แต่เหมือนเขาก็อยากรู้อยู่นะ เขาแอบฟังอยู่ นะ เก็บไว้ ก่อน วันนั้นพี่ย่าก็บอกว่าแบบว่าแอบลุ้นวันนั้นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยหันไปมองณเดชน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อ ก็ก็ก็
นิดนึงเราก็แบบว่าเราก็ปลื้มปิติไปกับเขาด้วยอะไร
มันก็ทำให้บางทีเราก็สะท้อนเอ่อมองเห็นว่าเอ้ย แล้วแบบเราสองคนอะไรยังไงอะไรเงี้ย
บางทีก็ก็ถามว่ามีคุยกันไหมเรื่องแบบนี้ก็ก็มีคุยกันบ้างอะไรเงี้ย

Happy มาก happy มากคิมเนี่ยเวลาถ่ายละคร

ครับผม แบร์แบร์เราคู่แบร์มองไว้ตอนไหนอะครับที่ คิด เอา

ไม่ มีมีหลายหมอทักนะว่าปีหน้าแน่นอน อ้าวไม่รู้

จริงๆแล้วที่เราแบบเรามีกันทุกวันนี้

อะไรเงี้ย อันนั้นมัน เป็นอีกขั้นหนึ่ง แต่แต่ แต่

ฮะ เฮ้ย ปีหน้าอยู่ในแผนไหมฮะ

ยัง ยัง

ย่าล่ะคะย่ายังไม่ได้พูดเลย พี่ยาว่า

อืม ไม่ เอาจริง โคตร จี้
เลยอะ ด้วยด้วยสถานการณ์

ยาวอะค่ะก็ต้องต้องดู

นอกจากพวก

พี่นี่แหละ ครอบครัวเรา

แล้ว แต่ ไม่มี ไม่มีใครถามด้วยค่ะว่าเมื่อไหร่ไม่มีเลย ณเดชน์จริงๆเขามีแอบเก็บรายละเอียดไหมวันนั้นว่าแบบถ้าถึงคิวเราอะมันจะต้องอยู่ตรงนี้หรือตรงไหนอะไรยังไง เออ ก็

เข้าไป จัดการ
วันเวลาเอ่อตำแหน่ง

ตั้ง story ไว้เลยไหมคะ ยังยังยัง
ไม่รีบหรอ ไม่รีบหรอ ฮะ ยังยังยัง แล้วคู่เขาก็เชียร์ให้เราแบบว่าคู่เรา ตาม
ไปติดติด เอออยากเขาอยาก ให้ตาม ไปติดเข้าใจ เข้าใจเรา

ไม่ได้โอกาส
เออ

ว่าไงฮะ อาการมันเป็นยังไง อาการ อาการเรา เป็นยังไงร้อนร้อนร้อน

ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย ปล่อยเลยปล่อย เนี่ยมาคุยกับ

วันไหน อะไรแบบ ไม่ไม่เคยลึกลงไปขนาดนั้นแค่รู้ว่า ใช่ ใช่

แต่งหน้าแต่ง แต่งหน้าแต่งตัวสวยรอ

วยทุกวันใช่ไหม ก็เตรียม อ่า

แล้วพี่แบร์นะคะเตรียมแหวนไว้บ้างหรือยัง พี่ย่าเขา อะไรนะครับ
เออ เรื่องนี้ผมว่าบอก

ไม่เซอร์ไพรส์ แต่

แล้วกัน มันมันมันจะมีแผนอะไรบางอย่าง
ดีใจอะไรอย่างเงี้ย แค่ตกใจ

ว่าจะตอบยังไงใช่ไหม เพราะว่ากับย่าเป็นคนจับผิด จับพิรุธเนาะ เออ ผู้หญิง

พี่ ไม่จริงคิมไม่เห็นรู้เรื่องเลย คิมไม่รู้เรื่องเลย ฮะ เราเคย
มีมีมีแบบว่าเขา เรียกว่าโป๊แตกแถมแบบเรา ตั้งใจ จะแบบ เซอร์ไพรส์เขา โป๊แตก เรา เซอร์ไพรส์เขาแล้วแต่โป๊แตก
อะไรอย่างเงี้ยมีไหมอะจริงๆเราสองคนเป็นค

อะไรอย่างเงี้ย แล้วแล้วคู่เราเป็นคน ที่ ยาก คือโจทย์ยากสำหรับ
ณเดชน์เลยนะ เป็นโจทย์ยากสำหรับพี่แบร์เลยนะ เป็นโจทย์ยากสำหรับพี่แบร์เลยนะ เรา

ได้ครับ ทั้งคู่ให้ความสำคัญกับ moment การขอแต่งงาน ให้ความสำคัญกับ moment แบบการขอแต่งงานยังไงบ้างว่าเฉย เออมัน

เหมือนจะแบบของ่ายๆแต่จริงๆแล้ว เบื้องหลังคือไม่ง่ายเลย
รายละเอียด ที่พี่หมากเขาเตรียมตัวคือเยอะมาก plan เยอะมากการเตรียมตัวใช่ไหม
ใจก็เต้นตับตับตับตับตลอดเวลาเพราะกลัวจะผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยมัน
แต่การที่มีเพื่อนที่ดีที่ไปช่วยเอ่อแบ่งเบาภาระตรงนั้นน่ะมันมัน
มันเป็นเรื่องที่แบบที่ดีมากๆเลย
เขาจะได้ไม่ต้องคิดแต่เขาวางแผนให้เราทุกอย่างแล้ว
เลยรู้สึกว่าเออจริงๆแล้วมันมันไม่ใช่เรื่องง่าย
มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก
ยังไม่ตกแต่งภายใน ก็อยู่ในขั้นตอนของโครงสร้างภายนอกอยู่
แต่คิดว่าปีหน้าน่าจะเสร็จ สามปีกว่าแล้วครับ ทำทำมานานเท่าไหร่แล้วคะ
งบงบเป็นไงบ้างครับบานปลายไหม งบก็
ด้านการก่อสร้างมาก เรื่องสีเรื่องโครงสร้างอะไรบางอย่าง พอเราเห็นจริง ๆ แล้วเนี่ยเราดันไม่ชอบ

มันก็เลยมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์อะไรตลอดเวลาประมาณนั้น คือก็ตามใจคุณแม่ด้วยอันไหน อันนี้อันนี้ตามใจคุณแม่หรือตามใจเรา
ที่เราแนะนำแม่ได้เราก็แนะนำด้วยอะไรเงี้ย

เรื่องเอ่ออะไรเงี้ยเราก็บอกแม่ประมาณ
พี่ย่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ช่วยดู
พี่ยาก็ ทำ แต่ ช่วย ดู

ไป เออ พี่ย่าก็ เคย เคยไปชม กำลังใจให้ค่ะ เป็นกำลังใจให้เฉย
ไปเยี่ยมอยู่ ไว้รอไว้รอไปเรือนหอก่อนแล้วค่อย เออพี่แป๊ะ

มีก็มีคุยคุยกันนะครับว่า

ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยเนื้อที่เท่าไหร่

อะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ พี่แบ๊ยาย่า